ก้มเลยครับข้างหน้าครับ ขออนุญาตครับพี่ก้มเลยนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ
นะครับข้างหน้าครับ หลวงปู่

อยู่แล้วไปเชียงใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราทำต่อ

อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
อย่างน้อยก็มันไม่รู้สิพี่
บางแล้วบางครั้งพี่ก็เข้าใจนะว่าบางครั้งเราก็มีผิดมีถูกใช่ไหม
แต่ต้องขนาดนี้กันเลยเหรอพี่ก็ไม่เข้าใจอะ
แล้วก็ดูพวกเราเป็นตายตั้งเท่าไหร่เพราะอะไร
เราชาติเราออกมาเรารักชาติเรารักบ้านเมือง
ออกออกออกแล้วก็ข้าวออกมาจากบ้านเนี่ย
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นจะตายแต่เราก็ทนออกเอาก็ออกมา
เรารักบ้านเมืองเรารักประเทศนี้แล้วก็เราก็ทำดีมาตลอด

ทำตัวให้ดี เป็นประชาชนคนไทยที่ดีคนหนึ่ง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เอาตั้งสติ เอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็ยังเป็นพลเมืองอยู่อย่างนี้